มนตรีนะครับมีการเตรียมพิจารณาเงินในการไปช่วยเหลือเยียวยา
ให้ สามพัน บาทต่อครัวเรือนนะครับติดตามความคืบหน้ากับคุณสิริวัณรักษัตริย์
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากธรรมเนียบรัฐบาลครับ
ค่ะซึ่งในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้ค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร
และสากรก็จะมีการรายงานถึงการเตรียมแผนระยะยาวการเตรียมพื้นที่รองรับน้ำค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะก็ได้ให้บริษัทที่ปรึกษาดำเนินการสำรวจพื้นที่เหนือเขื่อนเจ้าพระยา

จะสามารถควบคุมสถานการณ์น้ำได้
ยืนยันว่าจะไม่เกิดเหตุการณ์เหมือนปีที่ผ่านมา
ค่ะ วันนี้เนี่ยทราบว่าทางกระทรวงเกษตรเนี่ยจะมีมาตรการที่เสนอ
ทางครม.ที่จะช่วยเหลือเพิ่มเติมในส่วนนี้นะครับ
แนวทางก็คือ ความเสียหายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นเกิดขึ้น ในขณะที่ข้าวเนี่ยมันจวนจะเกี่ยวได้อยู่แล้ว
อย่างไรก็ตามผมยังไม่ได้เห็น ตัวเรื่องของกระทรวงเกษตรนะครับในวันนี้
ด้านพลเอกชัดชัยสารีกัญญารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
กล่าวว่าจะมีการรายงานให้นายกรัฐมนตรี
ทราบถึงการเตรียมแผนระยะยาวในการเตรียมพื้นที่รองรับน้ำค่ะ
ซึ่งขณะนี้ได้ว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษาดำเนินการสำรวจตั้งแต่เหนือเขื่อนเจ้าพระยาขึ้นไป
โดยในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ดำเนินการไปแล้วส่วนหนึ่ง
และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จะสำรวจพื้นที่ใต้เขื่อนเจ้าพระยาลงมาค่ะ
โดยทั้งหมดเป็นเรื่องที่ต้องทำประชาพิจารณ์กับคนในพื้นที่
ส่วนสถานการณ์น้ำมีสองจุดหลักที่ต้องติดตาม
และจะประเมินว่าน้ำจะท่วมกรุงเทพมหานครหรือไม่ค่ะ
หลักๆผมเรียนสื่อมวลชนเลยนะครับมีสองจุดสำหรับระบบ ชลประทานลุ่มน้ำเจ้าพระยานะครับคือเขื่อนเจ้าพระยาอีกที่หนึ่งก็เขื่อนบางไทรที่ประตูน้ำบางไทรนี่นะครับที่เขื่อนเจ้าพระยาเนี่ยถ้าเลยเลยถึงใกล้ๆ สามพัน นะครับอันนั้นจะจะเริ่มเป็นกังวล นะครับเป็นเป็นปัญหาแน่แต่ว่าถ้าเลยเขื่อนเจ้าพระยา
ก็จะมีพื้นที่ผลกระทบก็ยังไม่ถึงกรุงเทพอยู่ดีนะครับ
มันจะมาติดก่อนเข้าเทศที่บางไทรนะครับ
บางไทยถึง สามพันห้าร้อย นะถ้าเลยถึง สามพันห้าร้อย แล้วเนี่ยก็จะเป็นปัญหา
ปัจจุบันนี้บางไทรแค่ สองพัน เอง
ขณะที่นายฉัตรชัยพรหมเลิศอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย
ก็กล่าวว่าในการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
จะมีการเสนอการจ่ายเงินชดเชยให้กับผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ครัวเรือนละ สามพัน บาทค่ะวงเงินรวม หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาท
โดยเป็นการจ่ายเงินนอกเหนือจากหลักเกณฑ์เดิมที่เคยให้กับชาวนา
ไร่ละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสาม บาท ไม่เกินรายละ สามสิบ ไร่ค่ะ
ขณะที่สถานการณ์น้ำท่วมขณะนี้ค่ะก็ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมด สี่สิบสี่ จังหวัด
โดยได้คลี่คลายแล้ว ยี่สิบแปด จังหวัด ส่วนอีก สิบหก จังหวัดเป็นการท่วมในพื้นที่ลุ่มต่ำค่ะ
ซึ่งก็เชื่อว่าสถานการณ์น้ำท่วมเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ
ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะก่อนการประชุมค่ะ
นายมีชัยรุชุพันธ์ประธานกรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
ได้เข้าพบนายกรัฐมนตรีเพื่อส่งมอบร่างรัฐธรรมนูลแห่งราชอาณาจักรไทย
เพื่อให้เข้าสู่ขั้นตอนการนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อม
ซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ได้กล่าวสั้นก่อนเข้าประชุมคณะรัฐมนตรี
ว่าขอตรวจสอบความถูกต้องก่อนนำไปสู่ขั้นตอนต่อไปค่ะ
นอกจากนี้ค่ะนายกรัฐมนตรียังได้กล่าวถึงรายงานที่มีการแจ้งเตือนว่า
จะมีการก่อเหตุระเบิดป่วนกรุงเทพมหานครว่าขอตรวจสอบการข่าวก่อนค่ะ
แล้วก็ขอความร่วมมือสื่ออย่านำเสนอจนเกิดจนทำให้ประชาชนเกิดความวิตกหวาดกลัวค่ะ
ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันนี้นะคะ
จะมีการพิจารณาวาระที่น่าสนใจหลายเรื่องค่ะ
โดยเฉพาะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะเสนอมาตรการช่วยเหลือเกษตรกร
ได้รับผลกระทบจากแผนบริหารจัดการน้ำในหลายพื้นที่ค่ะ
โดยจะมีการพิจารณาจ่ายเงินเยียวยามากกว่าหลักเกณฑ์ที่กระทรวงมหาทัยกำหนด
ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาทหรือ สามพัน บาทต่อครัวเรือนค่ะ
ซึ่งก็คาดว่าจะมีประชาชนได้รับผลกระทบประมาณ หกแสนห้าหมื่น ครัวเรือนค่ะ
ขณะที่พลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
จะเสนอที่ประชุมพิจารณาปรับเพิ่มอัตราเงินตอบแทน
ตำแหน่งกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนัน
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายปกครองแล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านฝ่ายรักษาความสงบ
และหลังจากการประชุมคณะรัฐมนตรีเสร็จสิ้นค่ะ
เพื่อลงนามถวายพระพรแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ

รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ